หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
เคลื่อนเข้าปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างและปลายแหลมยวน
ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่
อาจส่งผลให้เกิดภาวะอุทกภัย
เกาะติดสถานการณ์ฝนตกถล่มใต้ได้ทุกช่องทางกับ